กรณีที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ได้ลงพื้นที่ปิดประกาศห้ามพระสงฆ์
ในการเข้าร่วมชุมนุมกับวัดพระธรรมกาย
ที่บอกไปว่าเป็นข้อความทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีน
เอาไปติดไว้ที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงนะครับ
กลุ่มศิษยานุสิตก็ติดป้ายประกาศ
ขอรับการสนับสนุนอาหารและยารักษาโรคด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
รายงานสดมาจากประตูห้าวัดพระธรรมกาย
ครับ กลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ได้ติดป้ายประกาศขอรับบริจาคอาหารและยารักษาโรคจำนวนมากครับ
โดยอ้างว่ายังมีศิษยานุศิษย์และพระสงฆ์ติดอยู่ภายในวัดพระธรรมกายกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิต
ที่ประตูห้าวัดพระธรรมกายตลอดช่วงเช้านะครับ
ยังคงมีพระสงฆ์เดินทางออกมาบิณฑบาต

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าพระสงฆ์ที่มาบิณฑบาต
ยังสามารถกลับเข้าไปในวัดได้ตามปกติ
ขออภัยครับแม้ว่าเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ที่ตลาดกลางคลองหลวงมีการตรวจสอบการเข้าออกของพระสงฆ์อย่างเข้มงวด
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งจะมีการตั้งเต็นท์อยู่บริเวณด้านข้างของตลาด
โดยเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษจะทำการตรวจสอบใบสุทธิของพระสงฆ์
และเนรทุกรูปที่ประสงค์จะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ตลาดนะครับ
หากพบว่าพระรูปใดไม่มีใบสุทธิก็จะถูกดำเนินคดีข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์
แต่หากมีใบสุทธิก็จะทำการลงทะเบียนในเอกสาร
ซึ่งจนถึงตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบใบสุทธิพระสงฆ์ไปแล้ว ยี่สิบสี่ รูป
เป็นพระจากวัดพระธรรมกายสามรูปส่วนยี่สิบเอ็ดรูปเป็นพระที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดครับ
และจากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นก็พบว่าหลังจากช่วงเช้าเป็นต้นไป
เจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้พระสงฆ์ที่เดินทางมาจากภายนอกเข้ามาชุมนุมในพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงอย่างเด็ดขาด
ซึ่งถือว่าเป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ถูกหยิบยกมาใช้ในวันนี้นะครับ
นอกจากนั้นครับทีมข่าวยังมีโอกาสได้คุยกับพระสงฆ์ที่เดินทางออกมาจากวัดพระธรรมกาย
ท่านก็บอกว่าผู้คนด้านในยังอยู่กันอย่างสงบทุกคนเข้าใจในสถานการณ์ดี
แต่การที่พระสงฆ์ถูกตรวจสอบใบสุทธิก็ทำให้รู้สึกอึดอัดเสมือนว่าถูกกลั่นแกล้งอยู่บ้างครับ
ส่วนบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวงตลอดช่วงเช้านะครับยังเป็นไปด้วยความเงียบเหงา
ศิษยานุศิษย์ที่ปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณนี้หลายคนยังอยู่ในอิริยาบถของการพักผ่อนนะครับ
ซึ่งบริเวณด้านหน้าทางเข้าก็ได้มีการติดป้ายเป็นภาษาอังกฤษโดยระบุว่ามีบุคคลติดอยู่ภายในวัดพระธรรมกายกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิต
และต้องการรับการสนับสนุนอาหารและยารักษาโรคจำนวนมาก
ส่วนพระสงฆ์จำนวนห้ารูปที่อดอาหารประท้วงเข้าสู่วันที่หกนั้น
เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ กับวัดพระธรรมกาย
จากการสังเกตการณ์ในเบื้องต้นก็เริ่มเห็นอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับ
เนื่องจากขาดสารอาหารและพักผ่อนไม่เพียงพอครับ
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดสถานการณ์ที่นี่อย่างต่อเนื่องนะครับ
และทันทีที่มีความเคลื่อนไหวเราก็จะรายงานกลับไปทันทีครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ